พูดถึงเรื่องความสวยความงามเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้
ก็ให้คุณค่ากับคนที่หน้าตาดี
เพราะฉะนั้นหลายคนก็อยากจะสวยอยากจะหล่อกัน

คนนี้นี่เขาบอกว่าสวยแบบแนวหน้าของเมืองตรังเลย
ก็อยากทำสวยเหมือนกันก็คือไปฉีดฟิลเลอร์
เลอร์คือสารที่ฉีดเข้าไปแล้วอาจจะเติมแบบร่องลึกให้มันดูเต็มขึ้น

ปรากฏว่าพอเขาฉีดเข้าไปเนี่ยตาก็ปิดปากก็บวม
เป็นหนองหน้าเบี้ยวแล้วคลินิกไม่รับผิดชอบ
ก็เลยมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐนี่แหละค่ะ
นายเวชพงศ์หรือว่าโดมนะคะคนนี้แหละอายุสามสิบสี่ปี

แล้วก็นำเอกสารหลักฐานการเข้ารักษาตัวมาแสดงให้ดูด้วยนะคะ
เธอบอกว่าเธอไปฉีดสารฟิลเลอร์ซึ่งเป็นสารเติมเต็มที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง
เมื่อปลายเดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ
พอฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ย ฉีดไป ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อย
ปรากฏว่าเธอมีอาการตาปิดปากบวมแล้วก็หน้าบิดเบี้ยวผิดรูป
ก็เลยมั่นใจว่าน่าจะแพ้สารตัวที่ฉีดเข้าไปค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำเธอก็เคยฉีดฟิลเลอร์มาก่อน

ลองไปหาข้อมูลทางอินเตอร์เน็ตถึงตัวที่ฉีดเข้าไปเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้

ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาฉีดให้เธอมันไม่ได้มาตรฐาน

โมก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีอาการอยู่เกือบเดือนเลยนะคะ
ไปหาหมอตลอดเลยเพื่อรักษาตัวเอง
ฉีดยาก็แล้วกินยาก็แล้วเจ็บไปหมดทั้งตัว

ค่าเม็ดเลือดขาวก็พุ่งไปอีกประมาณ
ซึ่งคนปกติเขามีไม่ถึงขนาดนี้

ที่รักษาอาการก็บอกว่าคือที่อาการมันหนักขึ้น
เป็นเพราะบางทีมันรับยาเยอะเกินไป

เจ็ดยี่สิบแปดวันแล้วนะที่หนูเป็นทุกวันเนี้ยหนูก็ยังต้องฉีดยา หนูถามเลยสภาพเห็นไหม คือแบบ เจ็บไปหมดทั้งตัว หนูมีอาการ
เยอะพอความดันปกติหนูจะไม่ค่อยเป็นไม่มีโรคประจำ
ตัวที่เป็นภูมิแพ้ หนูต้องมาเป็นความดันสูงแบบประมาณเกือบสองร้อยหรือบางวันสองร้อยยี่สองร้อยสามเพราะเวลาเราจะ
ไปฉีดยาเขาต้องวัดความดันชั่งน้ำหนักทุกครั้ง หนูก็ถามหมอหมอบอกว่าอยู่ในภาวะการติดเชื้อ
คือจากคุณหมอใช่ไหมคะ
เขาก็บอกแล้วว่าเป็นเกิดจากฟิลเลอร์ตกค้างค่ะ
มีไม่ใช่แค่จุดเดียวนะคะ

เขาบอกว่าสองตัวนี้คือยังไม่เจ็บหน้า
หมอก็บอกว่าก็รอการอักเสบ
อาจจะไม่อักเสบก็ได้ในอนาคต
แล้วหนูก็ถามว่าแล้วแนวทางการรักษาล่ะคะหมอ

ก็คือไปไหนก็ไม่กล้าไปเนอะ

เห็นหน้าคือหนูก็เป็นคนรักสวยเนอะ
อันนี้หนูก็บอกถามว่าเราเสียเสียความมั่นใจเสียไปก็เสียเราก็ไม่
ไปไหนจะกินอะไรบางทีเห็นเพื่อนอยากเห็นกินส้มตำกินอาหารทะเลเราก็อยากกินแต่เรารู้ว่าเรากินไม่ได้

คือเธอบอกว่าเธอเคยติดต่อหมอคลินิกเสริมความงาม
ที่ไปฉีดฟิลเลอร์ครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เพื่อนโทรติดต่อให้อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ถามว่าอยากจะฟ้องร้องคลินิกนั้นไหม
เธอบอกว่ายังไม่ถึงขั้นว่าจะฟ้องร้อง
ถ้าคลินิกมาเคลียร์ออกมารับผิดชอบความเสียหาย
ส่งต่อในการดูแลรักษาเธอจะไม่ติดใจอะไร

เพราะว่าที่ผ่านมาเธอโทรเองก็แล้วเพื่อนโทรให้ก็แล้ว
คลินิกปฏิเสธความรับผิดชอบมาโดยตลอดไง

โมบอกเลยนะคะว่าอยากจะฝากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยากสวย
แล้วก็เดี๋ยวก็ไปฉีดนั่นเดี๋ยวก็ไปฉีดนี่

แต่ว่าอยากที่จะให้ศึกษาให้รอบครอบจริงศึกษาเยอะ
เพราะมันคือความเสี่ยงที่เราจะต้องได้รับเหมือนที่เธอได้รับเนี่ย
นี่ตัวเธอเองเคยเป็นที่ปรึกษาเรื่องความงามเธอยังเคยพลาดเลย
และอย่างที่บอกความสวยระดับแนวหน้าเมืองตรังนะคะ
เป็นสาวประเภทสองที่ทำอาชีพเป็นนางแบบเดินสายประกวด
คว้ารางวัลมาไม่รู้กี่รางวัลแล้ว
เป็นพริตตี้สาวสองที่รับงานอีเวนต์
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโอ้โหเหมือนโลกพังทลายอะคุณนึกออกไหม
เสียทั้งงานเสียทั้งเงิน
เสียทั้งสุขภาพแล้วเรื่องสำคัญสุดเลยมันเสียความมั่นใจ

อาหารทะเลส้มตำก็ทานไม่ได้
ด้วยความที่อยากกินแต่ว่ามันยังอักเสบอยู่ไง ใช่ค่ะ
ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนใครจะทำก็ต้องระวังให้ดีนะครับ